พาคุณผู้ชมไปที่เมืองน้ำดำจังหวัดกาลสินนะคะคุณผู้ชม
คือคุณแม่วัยสี่สิบเอ็ดปีค่ะจูงมือลูกชายวัยสิบขวบ
ไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมที่กาลสิน
บอกว่าอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนที่ลูกเรียนอยู่เนี่ยนะ
ใช้ให้ลูกหิ้วถังยางมาตอยร้อนค่ะคุณคะ
แล้วปรากฏว่าไอ้น้ำยางมะตอยเนี่ยมันก็กระเด็นกระดอนมาถูกมือลูกชาย
สิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกคือเป็นแผลเวอะค่ะ
เออแบบนี้ทุกอย่างน้องไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ
คุณแม่บอกว่าเสี่ยงที่จะพิการด้วย
คุณหมอก็บอกมาแบบนี้คุณดูนะถือว่าหนักนะคะ
ทำไมต้องมาร้องศูนย์ดำรงธรรมเพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่อง
ผู้อำนวยการโรงเรียนไปเยี่ยมสักประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง
ให้เงินมาสองพันบาทแล้วก็หายไปเลยค่ะ
นี่นะคะถังเนี่ยคุณถังน้ำยางมะตอยค่ะ
แล้วร้อนด้วยเด็กชายอายุสิบขวบคุณ
นึกสภาพออกไหมคะ ใช่ โอ้ถังมันใหญ่มากเลยนะ
คุณแม่ก็คือนางอนงบุภารักษ์อายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะเป็นชาวบ้าน
บ้านหนองพอกตำบลสะอาดชัยศรีอำเภอดอนจานจังหวัดกาลสิน
มาพร้อมกับญาติญาติแล้วก็น้องที่ประสบเหตุ
ลูกชายเนี่ยชื่อว่าน้องต้นหนาวน้องอายุสิบขวบ
เป็นนักเรียนชั้นป สี่ โรงเรียนแห่งหนึ่งเดินทางมาที่
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกาลสินมาร้องทุกข์ค่ะพร้อมกับ
ให้เจ้าหน้าที่ดูรอยแผลขนาดใหญ่ที่แขนขวา
แล้วก็ฝ่ามือด้านซ้ายมีรอยแผลขนาดใหญ่นิ้วมือ
น้องเองก็หงิกผิดรูป คือตั้งใจจะไปร้องผู้ว่าราชการ
จังหวัด กาลสินนายชัยธวัฒน์เนียมสิริแต่ผู้ว่าเนี่ยไม่อยู่
ตัวแทนมารับหนังสือนะคะเพื่อให้ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
ช่วยตามตัวอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนมารับผิดชอบหน่อย
คุณแม่บอกว่าอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนใช้ให้ลูกชาย
จนกระทั่งไปประสบอุบัติเหตุยางมะตอยกระเด็นลวกแขนผิวหนัง
จนทำให้เนื้อหลุดออกมาจนน้องเป็นบัตรแผลชะกัน
คุณแม่เล่าต่อบอกว่าในช่วงที่ลูกชายนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมจนถึงหกสิงหาคม
เป็นเวลาสักประมาณสิบสี่วันผอเนี่ย
เยี่ยมที่โรงพยาบาลสักประมาณ ห้าถึงหก ครั้งนำเงินมาให้ สองพัน บาท
แต่หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลก็ไม่เห็นแม้แต่เงา
พอไม่ได้มีการติดต่อมารับผิดชอบหรือเยียวยาต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย
เวลาผ่านมาแล้วนะคะมีการพูดคุยไกลเกลี่ยเงินชดเชยกันหลายต่อหลายครั้ง
แต่สุดท้ายก็ตกลงกันไม่ได้ทั้งที่ลูกชายก็เจ็บขนาดนี้
แล้วก็เสี่ยงพิการตลอดชีวิตด้วยฟังเสียงความทุกข์ใจของคุณแม่ค่ะ
ย่ำแย่มากเลยค่ะเขากลัวเป็นพิการค่ะ
จิตใจคือใจไม่ดีมาก ถ้าเกิดว่าเป็นไปในอนาคตเขา หมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็คือมีความหวังไว้กับลูกถ้าเกิดว่าเขาโตขึ้นอยากให้เป็น

ก็อยากให้เห็นใจนะคะเห็นใจคนเป็นแม่บ้าง
คุณผู้ชมเราฟังความสองฝ่ายนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ออกมาชี้แจงว่า
ในวันเกิดเหตุทางคณะครูนักเรียน
ได้มีการร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสา
โดยมีการซ่อมแซมถนนแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน
ซึ่งในส่วนของกิจกรรมซ่อมแซมถนนนั้น
มีนักเรียนชั้นปห้า ปหก สักประมาณ สิบห้า คนร่วมกันทำกิจกรรม
ส่วนเด็กชายต้นหนาวอยู่ชั้นป สี่ ไม่ได้ร่วมทำกิจกรรมนี้ด้วย
แล้วก็เข้าใจว่า เข้ามาถือถังใส่ยางมะตอยตอนไหน
เขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจนะคะอดีตผู้อำนวยการบอกแบบนี้
แต่หลังจากที่เกิดเหตุก็พาลูกศิษย์ไปส่งโรงพยาบาล
เดินทางไปเยี่ยมมอบเงินให้สองครั้ง
เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรักษาเบื้องต้น
ต่อมาได้มีการพูดคุยกับคณะครูผู้ปกครอง

ตอนแรกทางญาติเรียกค่าเสียหายชดเชยมาสามแสนบาท
แต่ตัวเขาบอกว่าจะจ่ายแค่สี่หมื่นสุดท้ายก็ตกลงกันไม่ได้
ล่าสุดไกลเกลี่ยกันที่ศูนย์ดำรงธรรม
ทางผู้ปกครองของน้องต้นหนาวลดให้ แปดหมื่น บาท
แต่เขามีจ่ายแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาทก็ตกลงกันไม่ได้อีก
ซึ่งตัวอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่า
ไม่รู้จะทำยังไงนะก็มีให้แค่นี้
ก็เนื่องจากว่าเกษียณอายุราชการแล้วด้วย
อะศูนย์ดำรงธรรมกาลสินรับเรื่องแล้วก็จัดการต่อด้วยนะคะ
สงสารน้องนะอายุแค่สิบขวบแล้วมือเนี่ยอนาคตเนอะ